วันนี้ในโลกโซเชียลก็เลยเห็นภาพเสือดำ

ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการล่าสัตว์
แล้วก็ตั้งใจที่จะชื่นชมเจ้าหน้าที่ในการทำงานด้วย
ก็สงสารเจ้าเสือดำด้วยที่ถูกฆ่าถูกล่าเนื้อไปนะคะ
เราไปดูภาพในโลกโซเชียลกันหน่อยค่ะ
ศิลปินดารานักแสดงเขาก็มีการโพสต์ภาพ

คุณโยยศวดีก็โพสต์ภาพนี้
เปรมชัยปฏิเสธทุกข้อหา

ก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ากฎหมายอาจจะทำอะไรท่านไม่ได้
แต่กฎแห่งกรรมไม่พลาดแน่นอน

อย่าปล่อยคนทำผิดลอยนวล
พัฒนพลกุญชรณอายุทยาโพสต์ภาพเสือดำ
นี่แล้วก็บอกว่าขอประนามผู้ใหญ่
ที่มีวุฒิภาวะและมีเงินมีทอง

มันไม่เห็นคุณค่าของสัตว์ป่าเลย

แต่อย่าให้มันตายฟรีนะ

ก็อยากจะออกมาปกป้องสัตว์ป่านะคะ

ก็ออกมาโพสต์ภาพเหมือนกันนี่

แล้วก็หลายคนค่ะดารานักแสดงเยอะเลย

การออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ยก็อยากที่จะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปกป้องผืนป่าปกป้องสัตว์ป่า
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ป่าและทรัพยากรธรรมชาติ

อีกท่านที่ออกมาในวันนี้ก็คือน้าหมูพงเทพกระดนชำนาญนะฮะ
ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังนะครับ
คือน้าหมูเนี่ยปัจจุบันก็เป็น ประธานมูลนิธิเขาใหญ่ด้วยนะครับ
บอกว่า คือพอทราบข่าวนี้เนี่ย ก็เลยต้องโพสต์แสดงจุดยืนผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
ด้วยการนำโบผ้าสีดำมาผูกที่คอกีต้าเพื่อไว้อะไรแล้วก็ไว้ทุกข์ต่อสัตว์ป่าที่ถูกล่า

หมู่พงเทพนี่เคยร้องเพลงกับศิลปินเพลงเพื่อชีวิตแล้วก็ศิลปินเยอะแยะไปหมดอะ

ต้นไม้งามคนงดงามเนี่ยคุณเขียนมาสอน

นางงนางหามาก่อนเนี่ยเพลงนี้ วันนี้ดังกระหึ่มมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

หมูบอกว่าในฐานะที่ตนเนี่ยนะก็เป็นประธานมูลนิธิเขาใหญ่ก็ต้องแสดงจุดยืนถ้าไม่แสดงอะไรออกไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นประธานมูลนิธิไปทำไม
เพราะฉะนั้นจึงขอทำหน้าที่ ในฐานะที่เป็นประชาชนที่เป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งดินน้ำป่าเขาสัตว์ป่าร่วมกับทุกๆคนด้วย

เพราะว่างานแบบนี้ถ้าเราไม่แสดงอะไรไปก็
เราก็ไม่รู้จะเป็นประธานมูลที่เขาใหญ่ยังไงเนาะ

ที่ต้องมีหน้าที่บรรยัติไว้ในรัฐมนูล
ว่าประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน
สิ่งที่จะแสดงได้ชัดเจนก็คือต้องแสดงออกทางเชิงดนตรีของผม
คือผมมีเครื่องมือหากินคือกีต้า

เราไว้ไว้ทุกข์กับ สัตว์โลกผู้ถูกเข็นฆ่า
แล้วก็เป็นการยืนยันผลักดันให้คนที่มีเกี่ยวข้อง
หรือผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะต้องดูแลตรงนี้
ทำให้เขามารับโทษให้ได้
คนระดับนี้มีเงินเป็นกิจการเป็นแสนล้านเนี่ย
ไม่มีทางที่จะแต่งกางเกงขาสั้นเท้าแตะไปยิงสัตว์แล้วเพื่อสะใจแล้ว

ผมมั่นใจว่ากฎหมายไทยนะ

ไม่ใช่กฎหมายไม่ดีไม่ใช่สารไม่ดี
แต่ว่า หลักฐานที่จะเอามาให้ศาลเนี่ยไม่มีทางถึง
จะแก้ปัญหาได้โดยให้คนทั้งประเทศ
ที่ผมผูกผ้าดำเพื่อให้คนทั้งประเทศบอกว่า
เฮ้ยเรามาร่วมกัน ทำสัญลักษณ์เพื่อยกย่องสำนึกคนที่อยู่ในบ้านเรานะ

สำนึกของคนที่อยู่ในบ้านเราที่เป็นคนดีๆนะ

ผมต้องขอบคุณคุณวิเชียร ที่แข็งแกร่งมากยืนยันมาก
แล้วเขตนี้ตั้งแต่คุณสืบนาคเสถียรที่แข็งแกร่งมา

การแก้ปัญหาการฆ่าสัตว์ป่าหรือทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ย
แก้ที่สำนึกเท่านั้น กฎหมายก็แก้ไม่ได้

เข้าไปในป่าข้ามแค่ก้าวเดียวก็ผิดแล้ว
กฎหมายเยอะมาก แต่สำนึกยังไม่พอ

แต่ว่าการกระตุ้นการผลักดันให้มีสำนึกกัน
ให้คนรับรู้การให้คนเข้าใจถึงความความมีประโยชน์ของของโลกใบนี้